มันเป็นสีเหลืองเฉยเลยครับ

เป็นเลขห้าเนาะครับ เลขห้าเลขเก้า

ชาวบ้านหมู่สี่บ้านโนนคูณ
คีรีจังหวัดขอนแก่นพากันโรยแป้งรูปแป้งจุดทูบ
ขอโชคลาภจากต้นคูณสีเหลืองอล่ามนะครับ
ในบ้านเลขที่สองศูนย์สามครับของนางเลี่ยงนวลนอกอายุหกสิบเจ็ดปี
รูปถูพี่ผู้ชายคนนี้บอกเห็นเห็นพี่เห็นอะไร
เห็นสี่เก้ากับห้าเก้าพอชาวบ้านก็จดจดจดกันถ่ายรูปไม่พอ
ยังเห็นเลขปรากฏนะครับอยู่บนใบคูณด้วยเป็นเลขหนึ่งและเลขสองฮือฮา
ฮือฮากันดีทีนี้ นางเลี่ยงเจ้าของบ้านบอกว่าปลูกต้นคูณนี้มากว่า ยี่สิบ ปีแล้ว
คือสามปีที่แล้วต้นสูงติดสายไฟอบตเขาเลย
แล้วก็ตัดเหลือแต่ต่อตัดเหลือแต่ต่อเสร็จปั๊บมันแตกมันแตก
อีกสามแขนงใหญ่ส่วนแขนงสีเหลืองทองเนี่ยมันแตกออกมาได้เดือนนึงแล้ว
อีกสี่วันเท่านั้นแหละก็แขนงคูณมันกลายเป็นสีเหลืองทอง
จากสีเหลืองธรรมดามันเป็นสีเหลืองทองแบบนี้นะครับ
นี่แหละครับก็ไปทำบุญนะพระบอกว่าโอ้มันเป็นพญานาคมาขออยู่ด้วยนะเนี่ย
โอ้ไปแล้วถือเป็นเรื่องดีเป็นเรื่องมงคลก็แล้วกันนะครับ
ก็กลับวัดมาก็นี่แหละฮะงวดที่ผ่านมาก็ได้โชคไปด้วย
คือใบเนี่ยใบของต้นคูณก็ทองอยู่แล้วล่ะแต่นี่ตัวต้นน่ะทองไปด้วย

พอพี่เบิร์ตบอกว่าเป็นสีเหลืองน้ำแข็งก็เลยแบบเอ๊ะมันเหลืองยังไง
จากเหลืองไงแล้วเป็นทองไงเออเออน่าไปตามนี้
ก็ได้ก็ได้คุณผู้ชมมีเวลาสองชั่วโมงไหมจะเล่าข่าวนี้

จะชนข่าวเที่ยง เออ ใช่ เอา
เป็นว่าเล่าข่าวนี้สองนาทีแล้วกันพญาบึ้งพญาบึ้ง
ใช้เวลานานหน่อย รวบรัดรวบตึงมาให้ละกันค่ะ
เลขจากพญาบึ้งอดตลับขับตานอนไปดูซิ
นี่ที่อยู่ที่ย่านรีกบินบุรีของปราจีนบุรีนะคะ
ชาวบ้านเขารู้ไงว่ามีรูบึ้งอยู่
ท้ายที่สุดคุณผู้ชมพอหย่อนกระดาษไปปั๊บ
ชุดมาแล้วออกมาแล้วออกมาแล้ว
รอกันอยู่สองชั่วโมงค่ะดันดันดันดันออกมา
ออกมาจ่ออยู่ปากรูแบบนี้เลขเด็ดสี่ตัวเอาไปเลยจ้า ครับ
เอาล่ะมันมีปัญหาแล้วอันนี้มันหกหรือเก้า
เออเขาวางให้เป็นหกนะ สี่หกแปดเจ็ดแบบนี้นะคะ อ่า
ที่หลังขีดเส้นไว้หน่อยขีดเส้นไว้ข้างล่าง
เขาอาจจะเขียนโค้งลงมาอย่างนี้ก็ได้แล้วหกก็เป็นตรง

ความเห็นแตกต่างแล้วนะคุณผู้ชมครับ

มาสองตัว ดีนะไม่ไปจับตัวอื่นมาจับแค่เลขมาอย่างเดียวผู้ใช้ TikTok เอามาโพสต์ไว้กับข้อความว่าเจ้าแม่ฝึกหัดงวดหนึ่งกันยายนหกหกครับ เขาบอกเป็นแมววัดนะเออเป็นแมววัดเป็นแมวสนด้วยแล้วก็เป็นแมวเลี้ยงด้วยสรุปเป็นแมวอะไรกันแน่เนี่ยหลายอย่างเหลือเกิน ดูไว้เป็นแนวทางก็ได้ครับเผื่อใครชื่นชอบและอยากค่ะ อ่า อ่าครับ

เจ้าแม่ปังปังมีคนไปตามเลขเหมือนกันนะค่ะ

ที่ปทุมธานี อ่าปทุมธานีเมื่อกี้แมวไปแล้วมานกแก้วบ้างดีกว่า อา

เคยจิกมาแล้วไม่ได้จิกเจ้าของนะจิกไพ่
จิกมาหลายงวดเป็นที่รู้จักของชาวบ้านในย่านนั้น
โอ้โหแล้วเจ้าของเจ้าของหน้าเข้มเหลือเกิน

เลขอะไรเจ็ดเหรอ อ่าเจ็ด เจ็ด

ไม่ใช่สามหรือสี่ตัว เจ็ด เจ็ด แปด แปด

ส่วนบ้านเลขที่ของเจ้าของจีจี้เนี่ย

หมายถึงนกแก้ว

จากต้นตะเคียนอายุกว่าร้อยปีครับ

ต้นตะเคียนสองต้นที่เชื่อว่าโอ้โหอายุกว่าร้อยปีอะ
แล้วมีร่างทรงตั้งชื่อให้ว่าแม่สร้อยระยากับน้องปิ่นมุก
ชาวบ้านเล่าบอกว่าขุดต้นตะเคียนนะครับขึ้นมาตั้งแต่วันที่สิบห้ากรกฎาคมที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ
ชาวบ้านมาส่องเลขกันเอาไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง

ส่วนเลขนะครับที่ชาวบ้านได้แบบบอกเห็นชัด
บอกเห็นชัดนี่นี่ตรงเลขทูปเสียงทายนี่เห็นชัดมากเลย
น้ำแข็งช่วยพี่หน่อยเลขสุดท้ายเลขอะไร
อ๋อเหรอใช่เหรอ
ตามนั้นตามนั้นส่วนเลขอื่นคุณผู้ชมต้องดูกันเอาเองนะครับ
และเกี่ยวข้องกับคุณริวจิตสัมผัส
ออกรถใหม่เหรอ ออกรถใหม่เหรอ พี่ชายพี่สาว
ออกรถใหม่แบบนี้แล้วเขาก็เลยบอกว่าส่องเลขทะเบียนกันหน่อยละกันค่ะ
นี่แหละพี่ชายพี่สาวที่เคารพออกรถใหม่เป็นบนก้นแท้
ได้มานั่งกับเขาใครตาดีขอให้รวยรวยรวยรวย
รวยมาแบบนี้ค่ะทะเบียนป้ายแดงศูนย์สี่สองเจ็ดนะคะ
แล้วเอาจริงนะภาพนี้ภาพนี้พี่เบิร์ต

เขาบอกว่า เหมือนไหม

เขาบอกว่ามีการทำพิธีส่งวิญญาณในวันเปิดประตูนรก คืออะไร

ทำพิธีเปิดประตูนรก เปิดทำไมอะ อืม
ก็นั่นแหละจะส่งพบภูมิดวงวิญญาณอะไรแบบนี้

ก็เขาบอกว่านั่นน่ะเป็นวิญญาณ

แต่เลขนี้ดูหน่อยค่ะ
มาเลยทั้งห้าตัว
ไปสลับไปโยกไปย้ายกันเอาเองนะคะ